ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการโดนหลอกเหมือนกันที่จังหวัดน้องคายค่ะ
ลูกสาวมาร้องหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
คุณแม่ค่ะถูกพระกับชีที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งหลอกให้ไปทำบุญ
ศูนย์เงินเยอะมากเลยวิธีการหลอกก็แบบหลอกง่ายเลยอะ
บอกว่ามีสร้อยทองใช่ไหมไปขายสร้อยทองมาแล้วเอามาทำบุญนะ
คนที่เขาเชื่อเขาศรัทธาเขาก็กังวลใจเขาก็กลัว
เขาก็เชื่อเนี่ยสูญเงินไปเยอะมากเลยอะค่ะเรื่องนี้เกิด
จากคนที่เขาออกมาให้ข้อมูลว่าอยากจะให้หมอปลามาช่วย
นะคะอยู่ที่อุดรธานีนี่แหละ
บอกว่าแม่ไปทำบุญสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในตำบลทุ่งหลวง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ห่างจากบ้านไปยี่สิบกิโล
แต่ไปทุกวันแม่ไปทำบุญทุกวัน ไปทำบายสีบูชาพญานาค
สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระกับชีแค่สองคนครับ
เคยนั่งทางในดูดวงให้แม่แล้วบอกว่าแม่ดวงไม่ดีนะ
ต้องสะดอกเคราะห์นะอะครั้งหนึ่งบอกว่าเงินของแม่ชีหาย
หมื่น เจ็ดมากล่าวหาว่าพ่อเธอขโมย แม่โอนเงินคืนให้ชีนะคะ รียบร้อย แล้วบัดนี้
มากล่าวหาว่าพ่อเธอขโมยแม่กังวลใจเดี๋ยวเขาจะมาว่าเรา
โอนให้เขาไปแล้วกันทั้งทั้งที่ไม่ได้ขโมยนะครับ
พอไปทวงถามจากแม่ชี ก็อ้างว่าเป็นเงินที่แม่ใช้หนี้
แม่ชียืมไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกลายเป็นคนในครอบครัวทะเลาะกันน่ะ
เพราะว่าแม่ศรัทธาพระและแม่ชีมากไม่ฟังคนในบ้านเลยแล้วก็ไม่ยอมเชื่อว่าถูกหลอก
เอาไปให้แม่ชีที่ที่พ่อไปขโมยตังค์พระมาอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นเขาเอาเอาไปแทนพี่หนูก็ไม่พอใจค่ะ
แล้วก็เกิดเรื่องวุ่นวายโทรไปหาแม่ชีแต่แม่ชีพูดออกมาว่า
พูดให้แม่หนูฟังค่ะว่าเหมือนเหมือนนั่งทำอะไรเห็นข้างในค่ะบอกว่าเห็นพ่อไปเอา
แล้วพ่อได้ไปขโมยตังค์เขามา ไม่
ค่ะหนูถามพ่อว่าพ่อได้ไปขโมยตังค์ไหมพ่อบอกว่าไม่
ถ้าแม่ไม่ไปวัดอาจจะส่งเงินให้เยอะกว่านี้เพราะว่าถ้าส่งเยอะกว่านี้แม่จะเอาไปวัดหมดในความคิดของของพี่อะค่ะ
ลุงแนะนำมาอย่างนั้นอย่างนี้แม่ก็เลยไปตามตามลุง ทีนี้ลุงออกมาแล้วก็แม่เข้าไปแทนลุงทีนี้นะ
ก็ลุงก็ออกมาได้ดีแล้วแต่ว่าแม่ก็ยังไปติดอยู่ตรงนั้นอยู่
คุณผู้ชมคะด้านสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
ชื่อว่าในตั้มก็แล้วกันนะคะ ยืนยันว่าไม่เคยไปขโมยเงินแม่ชีแม่ชีมากล่าวหาว่าขโมยไปได้ยังไง ครับ
ไม่ได้ศรัทธาอะไรอยู่แล้วไม่ได้ไปสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่แล้วแต่ห้ามภรรยาไม่ได้อะ
ภรรยายืนยันว่าจะไปอะ ก่อนหน้านี้ก็ไปทำงานต่างประเทศส่งเงินมาให้ภรรยา
ส่งเงินมาเท่าไหร่หมดเลยไม่เคยเหลือเอาไปทำบุญจนหมดค่ะ
แล้วก็ให้ลูกเอาทองไปขายเพราะว่าพระมาทักว่าถ้าไม่เอาทองไปขายแล้วมาทำบุญจะมีอันเป็นไป
พอฟังประโยคว่าโอ้โหจะมีอันเป็นไปด้วยความเชื่อความศรัทธามากทำตามทุกอย่างเลย
พี่น้องมันเพิ่นห้ามเบิดแหละใจจะไปดูหลายคันไปทำบุญนำหยังนี่
บ่ต้องไปไกลปานพุ้น

คือว่าแบบว่ามัน ไปบ่ตั้งจิตใจไปบ่ตั้งหยังนะให้ไปให้เพิ่นใส่อยู่พุ่นเลยนะ
ทีมข่าวได้คุยกับคนในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับสำนักสงฆ์นะคะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ
ไม่มีใครไปหรอกสำนักสงฆ์แห่งเนี้ย
คือคนที่อยู่ใกล้เขาบอกไม่มีใครยอมไปเลยอะ
เพราะไปแล้วเสียตังค์ตลอดเลยมีค่าใช้จ่ายเพียบเลย
ค่าบายสีบูชาพญานาคและบูชาพระแต่ละครั้ง
บายสีสองคู่คู่ละร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีค่าสะดอก

บางคนจ่ายค่าครูค่าบายสียังต้องใส่ซองทำบุญอีก

พระรูปนี้ไม่ออกบินทบาทด้วยนะ
ไม่รับกิจนิมนต์ก็รับแต่อย่างนี้
คนไปหาไปทำใบสีไปสะดอกเคราะห์ไปอะไร
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขาไม่ไปกันแล้วนะคะไม่มีใครไปแล้วอะ ไปแล้วมาอีกเรื่อยเอามาอีกเรื่อยเนาะซ่องมาเรื่อย
มาเรื่อยสิใส่เอามาจนจนเบิดมีเท่าใดเบิดนะ ก็เลยถอยบ่ไปจักเทื่อ ก็สิเบิดหวยว่าหั่นเท่าใดไปเจิมรถเงินพันเงินสามพันเหลือเงินบ่พอห้าร้อย เบิดไปหลายบ่
ทีมข่าวของเราก็เลยตัดสินใจไปที่สำนักสงฆ์เลยก็แล้วกัน ครับ
ไปเจอทั้งพระทั้งชีนะคะพระช้างและแม่ชีประภัยจิต
เขาก็ชี้แจงว่าไม่เคยชวนใครมาทำบุญ
ไม่เคยไปเรียกเงินจากใคร
ส่วนใหญ่ที่มาเขาก็มากันเองและเขาก็ทำบุญกันเอง
ส่วนบายสีก็ทำไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว

และที่มาปฏิบัติธรรมกับพระช้าง
ก็เพราะพระช่วยรักษาให้เธอหายจากการที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
จนหายดีก็เลยเชื่อศรัทธาพอเกษียณจากครูปุ๊บ
มาอยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้เลยมาเป็นชีเลย
พระช้างบอกว่าไอ้เรื่องดูดวงดูอะไรอะก็ดูตามตำราสิบสองราศีทั่วไป
ไม่ได้มาบอกว่าโอ้โหมียานวิเศษมีอะไรก็ดูตามตำราปกติ
โควิด อ่าพระบอกแบบนี้โควิดสิบเก้าไงจะออกไปไหนได้ยังไงล่ะ ก็แล้วแต่แม่เขาแม่ไม่ได้ห้ามแม่ไม่ได้บอก
ไปห้ามเขานี่มันบาปแม่นะ

มาแม่บอกแต่ว่าประตูวัดไม่ได้ปิด
ใครอยากเข้าเข้าใครอยากมาทำบุญทำ

ได้ยินข่าวว่าลูกเธอจะไม่ให้เธอมาวัดนะ

มันว่าอันนั้นก็แล้วแต่เธอได้แขด้วยแม่ไม่ได้บังคับ
เราได้ไปทักไปท้วงไปดูดวงอะไร

เออ พี่นุช มีแต่ชาวบ้านเข้ามา

อาจารย์ดวงดิฉันดีไหมตรงนู้นตรงนี้ไหมอะไรไหม

หมายความว่าสิบสองราศีคือนักศัตริย์นะนะ
ถามว่าอาจารย์นั่งสมาธิดูเห็นไหม
ถ้าอาจารย์เห็นขนาดนั้นมันมันจะใช่หรือเปล่าล่ะ

แล้วก็หลวงพ่อขอก็เลย

ถ้าไม่มีพระจริงจะไปให้

ก็หลายครั้งเวลามีข่าวในลักษณะแบบนี้นะฮะ

บางทีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยแทบไม่เข้าไปเลย
ก่อนจะไปทำบุญที่ไหนก็ลองถามชาวบ้านแถวใกล้
ใช่แล้วส่วนใหญ่จะได้คำตอบจากทางสำนักสงฆ
ลักษณะแบบนี้ว่าก็ไม่ได้บังคับใคร
เขามาทำบุญกันเองเขามากันเองแบบนี้ค่ะ

ถามหลังนึงไม่พอสองหลังสามหลัง
ถามไล่ไว้สี่ห้าหลังว่าเออตกลง เข้าได้ไหม

ควรจะไปไหมอะไรอย่างนี้นะ